คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เป็นคลิปที่นักเรียนนะครับ
ยกพวกไปเป็นสิบคนไปทำร้ายคู่อริในตลาดกลางเมือง
ระยองเลยนะเข้าใจว่าเข้าใจนะเข้าใจว่าอีกฝ่ายเนี่ย
ชี้หน้า แค่นั้นจริงเหรอ โอ้โหแค่จะชี้หน้าเนี่ยนะเนี่ยครับ ค่ะ
ที่เราวงกลมเอาไว้ฮะคลิปนี้จะเห็นนักเรียนกลุ่มหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
ซ้อนกันมาห้าคันมาจอดรถตรงนี้เขาเรียกวงวินสตาร์
แล้วเข้าไปนะชกต่อยไล่ทำร้ายนักเรียนคู่อลิ
จากนั้นก็ขี่รถหนี ทิ้งอีกฝ่ายให้นอนบาดเจ็บอยู่ตรงนั้นแหละ
ต่อมานักเรียนสามคนซึ่งเป็นฝ่ายที่ถูกทำร้ายนะครับ
เข้าแจ้งความที่สพเมืองระยองให้เจ้าหน้าที่เนี่ยติดตามจับกลุ่มกลุ่มที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
โดยเล่าบอกว่าเหตุเกิดวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
เวลาประมาณทุ่มหนึ่งขณะอยู่ที่วงเวียนเนี่ยวงเวียนสตาร์เนี่ยศูนย์การค้าระยองเนี่ย
ถูกกลุ่มวัยรุ่นสิบคนได้มารุมทำร้ายจนเขาได้รับบาดเจ็บกัน
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามนายสมยศวานิชนอายุสี่สิบหกปี
เป็นรอปภของศูนย์การค้าสตาร์พี่เขาเล่าบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่เห็นแล้วนักเรียนชายสามคน
มาที่รถจักรยายนต์จะกลับบ้านกันแหละพอดีก็นะฮะเหมือนกับยกมือ
ยกมือแล้วบังเอิญไปยกตรงกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
ด้วยความไม่ตั้งใจนี่พี่โรพอคนกลางเล่าเลยนะ
ตั้งใจแต่อีกฝ่ายคิดว่าชี้หน้าโอ้โหโอ้โหอีกฝ่ายคิดว่าชี้หน้า
ยกพวกเข้ามาทำร้ายตะลุมบอลกันครับคือเขาก็รีบเข้าไปห้าม
แล้วก็เป่านกหวีดให้หยุดหยุดหยุดหยุดเอาพี่รบพอเล่าหน่อยฮะ
กรณีเหมือนว่า เอามือชี้ไปที่มอไซค์แล้ว
บังเอิญเหมือนเขาเล่าให้ฟังว่าเหมือนไปโดนหน้าเขาไป
เป็นตรงหน้าเขาพอดีไงก็เหมือนกรณีว่าชี้หน้ากันอะไรประมาณเนี้ย
แค่นี้ครับ แล้วไงฮะแล้วหลังจากนั้นเป็นไงฮะ
ก็คือเกิดการตะลุมบอลกันแล้วก็ผมก็ได้เข้ามาห้ามครับ
ก็มันไม่สมควรนะครับก็คือมันเป็นเหตุบังเอิญครับ
มันไม่เขาไม่รู้จักกันมา
แม่ค้าในตลาดซึ่งอยู่บริเวณที่เกิดเหตุก็เล่าบอกว่า
ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกเลยนะเพราะเป็นห่วง
ถ้าเป็นลูกเป็นหลานเขาเนี่ยโอ้โหจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยฮะแม่ค้าบอก ค่ะ